แต่ว่าช่วงนี้ขอพาไปติดตามโค้งสุดท้ายกันหน่อยดีกว่า
เรียกได้ว่าแหมก่อนจะบ่ายสองเนี่ยเราก็ได้ลุ้นกันอยู่แล้ว
คุณผู้ชมไปดูกันค่ะว่ามีสถานที่ไหนบ้างที่ชาวบ้านเขาแวะเวียนไปในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้จ้ะ
ที่แรกนะคะเริ่มกันที่วัดป่าพรมยาน
อยู่ในตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพค่ะคนก็เลยเยอะแบบนี้

พากันเดินทางมาก็หวังจะมาขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่วัดป่า

หลังจากที่เขาเนี่ยเคยสมหวังตามที่บนบานศาลกล่าวเอาไว้ด้วย อย่างเช่นนางประเทืองหวดชัยอายุสี่สิบแปดปี ก็นำชุดไหว้เป็นชุดใหญ่เลยนะคะน้ำแดงเก้าสิบเก้าขวดขนมเปี๊ยะเก้าสิบเก้า อืม ครับ
ทหารยี่สิบชุดของเล่นแล้วก็ประทัดอีกหนึ่งหมื่นนัด

หลังจากที่มีการประกาศขายที่ดินนานเป็นปีแล้ว

แต่พอไปบนกับไอ้ไข่สี่วันกลับขายที่ดินได้เกือบสิบล้านบาท
โอ้โหก็เลยมาจุดประทัดค่ะ
หลังจากที่จุดประทัดแก้บนกันไปเรียบร้อยนั่นแหละค่ะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะนำเลขปลายประทัดไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่อไป
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบ้านแต่ละคนนะ

ยังไม่หมดนะคะส่วนอีกหนึ่งที่ก็คือไอ้ไข่วัดสนามชัย
ช่วงนี้ก็ไอ้ไข่ก็โด่งดังฮอตฮิตแหละปลายปีนี้
โอ้โหดูไปกันหลากหลายวัดเหลือเกิน

อ่างทองใช่วัดสนามชัยแห่งนี้คุณดูก่อน

ที่นี่เยอะมากคนมาแก้บนก็เยอะ
ก็เลยทำให้ดึงดูดบรรดานักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ให้มากราบไหว้ขอพรกันแน่นวัดเหมือนกัน

กระแสแรงไม่หยุดจริงนะ
นับตั้งแต่นำไอ้ไข่มาอยู่ที่วัดสนามชัยแห่งนี้
ก็มีคนบอกว่าได้โชคได้ลาบ

แล้วก็แต่ละวันก็จะมีของมาไหว้

ชุดทหารที่เยอะมากเลยค่ะ

เสียงดังป๊ะกันไป
แล้วก็จุดรวมสายตาของเซียนตัวเลข
ก็มักจะอยู่ที่จุดหมายที่ปลายประทัดนั่นไงนั่นไง
เขาก็จะนำปลายประทัดเนี่ยเห็นไหม
แขวนไว้ที่บริเวณคอของไอ้ไข่ด้วย

ขอให้ไข่ให้โชคให้ลาบก็ว่ากันแบบนี้นะ

เลขในกระถางทูบอะค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สนใจ

ก็เอารวบรวมมาฝากมาให้ดูกันแล้วกัน

แต่ว่ามันก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคล

บางคนเขาได้บางคนก็ไม่ได้ก็เยอะ
เยอะกว่าคนได้อีกจ้านะคะ